มาดูเรื่องของคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลกันบ้าง
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาเรื่องของคดีการปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์เรื่องของที่ดินนะครับ
ตอนนี้คดีนี้ยังคงมีการตรวจสอบเรื่องของข้อที่จริงกันอยู่
แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูปุ่มหลังของนายธวัชชัย
คุณผู้ชมจะพบว่าเขาเคยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าไม่มีการลงโทษนะครับมีการถูกสั่งย้ายไปอยู่ภูเก็ต
แล้วก็ใช้ช่องโหวกของกฎหมายก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องของการทุจริตนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
แหล่งเก็บกักน้ำหลายแห่งคือร่องรอยที่แสดงให้เห็น
ถึงการใช้ประโยชน์บนที่ดินของจังหวัดภูเก็ตในอดีต
ที่เคยเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเมืองแร่เก่า
หลังหมดสัมปทาน หากใครมีเอกสารสค.
หนึ่ง ยืนยันการครอบครองที่ดินก็สามารถใช้สิทธิเป็นเจ้าของ
ส่วนที่เป็นพื้นที่ป่าจะกลับไปเป็นของรัฐ
และหากเป็นที่สาธารณะจะมีฝ่ายปกครองเป็นผู้ดูแล
การเปลี่ยนแปลงการครอบครองที่ดิน
จึงเป็นช่วงที่ขบวนการฟอกโฉนด
หรือขบวนการออกเอกสารสิทธิ์บนที่ดินของรัฐ
ใช้ช่องโหว่ในช่วงนี้เริ่มทำการทุจริต

แล้วก็สภาพพื้นที่ของภูเก็ตเนี่ย
ค่อนข้างที่จะออกโฉนด ได้ยาก
เนื่องจากว่าหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ย มันมีกฎกระทรวง
นะฉบับที่ สี่สิบสาม ออกมาว่า
การออกโฉนดบนเกาะภูเก็ตเนี่ย
ถ้าไม่มีหลักฐานสคหนึ่งเนี่ย จะออกไม่ได้
ก็เลยมีผลส่งให้ว่าหนึ่งออกยากขึ้น
สองเป็นเหตุให้มีการทุจริต
ที่จะเอาไอ้สคหนึ่งเนี่ยมาบินมาใช้ในการออกโฉนด
สคหนึ่งคือหลักฐานการแจ้งครอบครองที่ดิน
ว่าได้ทำประโยชน์มาก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ
ซึ่งรัฐเปิดให้เจ้าของที่ดิน

แต่ไม่ถือเป็นเอกสารราชการ
และการครอบครองที่ดินนั้นต้องเป็นสิทธิโดยชอบด้วยกฎหมาย
คือเป็นที่ดินที่สามารถออกโฉนดต่อไปได้
ไม่เป็นป่าไม้พื้นที่รัฐ
และไม่ใช่ที่ดินของบุคคลอื่น
ขั้นตอนการออกเอกสารสิทธิ์จากสคหนึ่งเป็นโฉนด
มีกระบวนการต่างหลายขั้นตอน
หากเจ้าของที่ดินเป็นผู้ยื่นแจ้งเอง
จะผ่านขั้นตอนเพื่อยื่นขอเอกสารสิทธิ์ได้ไม่ยาก
แต่หากผู้มายื่นไม่ได้มีชื่อเป็นเจ้าของมาตั้งแต่ต้น
ต้องผ่านกระบวนการสอบสวนต่าง
เช่น การได้มาซึ่งสคหนึ่ง
และการครอบครองทำประโยชน์
โดยมีผู้นำท้องถิ่นร่วมเป็นพยาน
นอกจากนี้ยังมีกระบวนการตรวจสอบอื่น
เพื่อยืนยันได้ว่าการออกโฉนดเป็นไปอย่างถูกต้อง
แม้กระบวนการตรวจสอบจะเป็นไปอย่างเข้มข้น
แต่ก็ถูกตั้งข้อสังเกตในทางปฏิบัติ
ว่ายังมีช่องโวอีกหลายจุดที่อาจนำไปสู่การทุจริตได้
เช่นกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมข้อมูล
การตรวจสอบความถูกต้องของพยานหลักฐาน
ในการยื่นขอออกเอกสารสิทธิ์มักเป็นกลุ่มบุคคลเดิมเพียงไม่กี่คน
แม้จะมีหน่วยงานอื่นร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบด้วยก็ตาม
นอกจากนี้ยังพบว่ามีการเลือกใช้ประโยชน์
จากสภาพพื้นที่สคหนึ่งที่ติดป่าโดยรอบ
ทำให้ยากแก่การหาตัวบุคคลมาเป็นพยาน
ประกอบกับที่ดินหลายแห่งถูกเปลี่ยนมือผู้ครอบครองไปหลายทอด
ขบวนการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบที่มีเจ้าหน้าที่รัฐบางรายและนายทุน
ฉวยโอกาสจากปัจจัยเหล่านี้ในการหาประโยชน์
จากข้อมูลการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่า
พฤติการของนายธวัชชัยมีรูปแบบหลายวิธีการ
ทั้งสคบิน คือนำเอกสารสคหนึ่งจากพื้นที่อื่น
สวมทับพื้นที่ที่ต้องการครอบครอง
เช่นกรณีการออกเอกสารสิทธิ์บนที่ดินถนนบายพาร์ท
สคบวม คือการแก้ไขตัวเลขเพิ่มจำนวนที่ดินที่ครอบครอง
เช่นการออกเอกสารสิทธิ์บนที่ดินหาดลายัน
ที่มีการแก้ไขจำนวนที่ดินจากสามไร่เป็นเจ็ดไร่เศษ
การอ้างเอกสารสคหนึ่งที่เคยใช้ออกโฉนดไปแล้วมาหมุนเวียนออกโฉนดซ้ำอีก
และการออกเอกสารสิทธิ์โดยการปลอมแปลงโฉนด
เช่นกรณีที่เกิดขึ้นบนหาดฟรีดอม
ขบวนการของนายธวัชชัยถูกตรวจสอบพบตั้งแต่ปี สองพัน
โดยคณะกรรมธิการของวุฒิสภาในขณะนั้นร่วมลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ซึ่งพบว่ามีสารระบบเอกสารสคหนึ่งศูนย์หายไปจำนวนหนึ่ง
ขณะที่นายพงศธรหิรันบูรณะที่ปฏิบัติงานต่อจากนายธวัชชัย

ตำรวจมุ่งปมการสังหารไปที่การทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตที่ดิน
ที่นายพงศธรเป็นผู้ตรวจพบความไม่ชอบมาพากล
ของการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินติดชายทะเลกว่า แปดร้อย แปลง
ซึ่งมีชื่อของนายธวัชชัยและกลุ่มนายทุนเข้าไปเกี่ยวข้อง
นอกจากนี้ยังพบว่านายธวัชชัยเคยกระทำผิดต่อหน้าที่เมื่อปี สองพัน
แต่กรมที่ดินไม่ได้มีการลงโทษทางวินัยหรืออาญา
แต่กลับสั่งย้ายให้ไปปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ซึ่งเป็นพื้นที่ทำเลทอง ด้านอสังหาริมทรัพย์ทำให้ตัวแทนภาคประชาชน เรียก
ร้องให้ภาครัฐดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ให้ได้อย่างจริงจังทั้งระบบ ก็เข้าใจว่าเขาก็กังวลก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่เขา
ส่งผลกระทบต่อต่อภาพพจน์ของรัฐบาลหรือว่าต่อการลงทุน
หรือต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนใช่ไหมครับ
ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยผมว่าถ้าเขาแก้เนี่ย
ถ้าในมุมกลับเนี่ยก็อาจจะมีความเชื่อมั่นในนักลงทุนมากขึ้นก็ได้
เพราะว่าผู้ลงทุนไปแล้วเนี่ย ก็จะได้มีความสบายใจ
ถึงซื้อมาแพง แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกต้องตามครรลองของกฎหมาย

แต่การตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของนายธวัชชัย
ยังคงดำเนินต่อไป เพราะมีผู้เกี่ยวข้องที่ถูกดำเนินคดี ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ และนายทุนอีกหลายคดี
ซึ่งนอกจากขบวนการทุจริตของนายธวัชชัยแล้ว เจ้าหน้าที่เชื่อว่ายังมีอีกหลายกลุ่มที่ต้องถูกตรวจสอบเช่นกัน ดาริน หอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน